ไทยรัฐเธียเตอร์พาคุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์สามเรื่อง

พบเรื่องราวอันสุดซึ้งของครูผู้เสียสละ

ในครูจันแรมประทีปแห่งแม่น้ำสาย

เปาบุญจิ้นรับราชโองการ น้อมรับราชโองการ
ในเปาบุ้นจิ้นตอนผู้ตรวจการคนใหม่

พบกับภาพยนตร์สุดคลาสสิกของชอบราเธอร์

ในสิงคู่จอมสังหาร
ติดตามชมภาพยนตร์ สาม เรื่อง สามรส สาม เวลา